ทุกผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ในพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้กับคนเจ็บ
แล้วก็พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลด้วย

ตอนนี้เนี่ยตกเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็ถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วย
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ถูกยิงบาดเจ็บก่อนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่สามตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านหลังเล็กตั้งอยู่กลางสวน ไม่มีถนนตัดผ่าน
นี่เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
โรงพยาบาลมหาราชนี่คือผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายยอดเพชรนามสกุลรอดสอนอายุสามสิบแปดปี
สภาพศพมีบาดแผลที่หน้าอกนะฮะแล้วก็ที่ปลายคาง
ลักษณะเป็นรูพลุนนะ เป็นรอยกระสุน
แล้วมีแผลที่ชายโครงด้านซ้ายอีกสองแผล
สาเหตุก็คือถูกยิงนะฮะด้วยปืนลูกซองสั้นและปืนเก้ามอมอ
ถูกยิงด้วยปืนสองกระบอกนะครับ แพทย์พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้ว
สุดท้ายช่วยไม่ทันนะฮะนายยอดเพชรเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเบื้องต้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
แล้วเขาเห็นเหตุการณ์ บอกว่านี่ฮะคือนายทรงศักดิ์มุสิกอง
เป็นนายกอบตปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัยสี่สิบหกปีชาวบ้านเรียกนายกหนึ่ง
หลังจากที่ได้ข้อมูลตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ขออนุมัติศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหมายจับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาวุธปืน
แต่ทางของนายกหนึ่งเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่คนก่อเหตุ
เขาแค่ผ่านมาเจอแล้วเขาพยายามจะพาคนเจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
นี่นะฮะ นายยอดเพชรเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็วันนี้ญาติรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคีรีรัตนาราม
ที่ตะบนหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์นะครับ
ญาติครอบครัว ก็มาร่วมกัน แสดงความอาลัยท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจ
โดยเฉพาะช่วงพิธีรดน้ำศพ ภรรยาของผู้ตายภรรยาของนายยอดเพชร
ยังทำใจไม่ได้นะฮะภรรยาชื่อนางวาสนา สุดเลยนะครับ
ตอนที่รดน้ำศพสามี ญาติญาติต้องช่วยกันประคองเลยนะฮะ
เพราะว่ารดน้ำศพเสร็จแล้วต้องบรรจุศพใส่โลงอีก

ไปไปไปไป

เ
นางวาสนาภรรยาของนายยอดเพชรนะฮะภรรยาผู้เสียชีวิต เธอบอก
เหตุการณ์ในคืนวันนั้นเธอก็เห็นอยู่ นะเหตุการณ์เกิดขึ้น ค่ะ
สี่ทุ่มของวันที่สิบแปดกันยายนคือวันอาทิตย์นะฮะ
ตอนนั้นสามีคือนายยอดเพชรออกมานั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว
จากนั้นก็เดินออกไป จากทางบ้านหน้าบ้านเนี่ย
ซึ่งเดินไปไกลสักน่าจะประมาณสามสิบนาที
เดินไปแบบไม่ใส่เสื้อ แล้วมีเสียงรถจักรยานยนต์
ขี่ผ่านบนถนนสายหลักนะฮะห่างจากตัวบ้านแปดสิบเมตร
แล้วมีเสียงหมาเห่า แล้วก็มีเสียงปืนเนี่ย
เสียงยิงปืนดังขึ้นอีกสามสี่นัด นางวาสนาบอกตอนนั้นก็ตกใจ
แล้วก็วิ่งออกมาดูหน้าบ้าน เห็นรถกระบะตอนครึ่งสีดำคันหนึ่ง
จอดเปิดไฟหน้าอยู่ระหว่างถนนเดินทาง
ถนนดินทางเข้าบ้านนะฮะห่างจากบ้านสักสี่สิบเมตร
เธอก็เดินไปดู พอไปถึงรถ เห็นนายกหนึ่ง
ก็คือนายทรงศักดิ์มุสิกองนายกอบตปากนคร ยืนอยู่ที่ท้ายรถกระบะ
แล้วมีวัยรุ่นชายอีกสองคนอยู่ด้วย ส่วนสามีเธอคือนายยอดเพชร
นอนบาดเจ็บกองอยู่ที่พื้น ตอนนั้นนายทรงศักดิ์เนี่ยคือนายกหนึ่งเนี่ย
แล้วก็วัยรุ่นอีกสองคนเนี่ย พยายามจะพาสามีเธอขึ้นรถ
แต่เธอคิดว่า เขาจะพาไปซ้อมไปทำร้ายต่อหรือเปล่าตอนนั้นก็นอนกองจมกองเลือดอยู่แล้ว
ยกมือไหว้ร้องขอบอกอย่าทำเลยอย่าทำเลยนี่มีลูกอีกสี่คนต้องเลี้ยง
นายทรงศักดิ์ก็บอกนี่ยอดเพชรเขาถูกยิง เดี๋ยวจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่เธอบอกเธอก็ไม่ไว้ใจเพราะเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
นะเธอจะไม่ให้พาไปกลัวจะถูกอุ้มไปทำร้ายอีก
นายทรงศักดิ์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีตำรวจมาด้วย ค่ะ
ซึ่งเธอก็บอกเธอก็ไม่รู้หรอกว่าสองคนนั้นที่ลักษณะเป็นชายวัยรุ่นเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง
เอาเป็นว่าเขาก็พาสามีเธอขึ้นกระบะท้ายรถ แต่เธอเนี่ยขอนั่งไปด้วย
นั่งอยู่ที่ด้านหลังกับทางสามีคือนายยอดเพชรนะฮะแล้วก็วัยรุ่นชายคนหนึ่ง
ส่วนอีกคนนึงไปนั่งอยู่ด้านหน้ากับนายทรงศักดิ์นะครับนายทรงศักดิ์หรือว่านายกหนึ่งนะฮะเป็นคนขับรถ
ระหว่างทางเนี่ย เธอบอกว่า นายทรงศักดิ์จอดรถแล้วให้คนลงไปคนนึง
จากนั้นก็ขับรถไปถึงโรงพยาบาลนะฮะ พอไปถึงโรงพยาบาล
ส่งสามีเธอลงแล้วขับรถออกไปทันที โดยไม่แจ้งเหตุอะไรเลยกับเจ้าหน้าที่
หรือว่าแจ้งตำรวจ ว่าอยู่ดีเนี่ย สามีเธอเกิดอะไรยังไงขึ้น
จมกองเลือดอยู่ท้ายรถกระบะของนายทรงศักดิ์แล้วก็อุ้มขึ้นรถพามาส่งโรงพยาบาล
แต่เธอยืนยันว่าสามีเธอไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเป็นที่รักของคนในชุมชน
แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวมากเนื่องจากมีลูกๆต้องดูแลเป็นลูกสาวหมดเลยนะฮะมีลูกสี่คน
ไม่คิดไม่ออกว่ามันเกิดสาเหตุอะไรมัน ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ถ้าว่าเออถ้าว่าเออมีทะเลาะวิวาทกับเขาคือ ก็มันไม่มี
ถ้ามีเขาก็ต้องมาบอกเออเขาจะมีนักจะพูดกับแม่ดู

เธอก็เลยติดใจว่า ทางฝั่งของนายทรงศักดิ
ที่ตอนนี้ก็สารอนุมัติหมายจับแล้วเนี่ย
คือคนก่อเหตุหรือตกลงเขาผ่านมาแล้วเจอสามีเธอ
ฟุบจมกองเลือดอยู่แล้วก็พามาส่งโรงพยาบาลกันแน
แต่เธอมั่นใจว่า เป็นคนก่อเหตุอันนี้ภรรยาของผู้ตายบอกนะฮะ
ครอบครัวบอกว่ามีรางสังหรณ์ก่อนเกิดเหตุสามวันนะครับลูกสาวคนโตนะฮะ
ฝันว่าไปยืนอยู่ที่ลานแห่งหนึ่งแล้วข้างหน้ามีศพวางเรียงรายอยู่สี่ศพ
หนึ่งในนั้นก็คือพ่อตัวเองคือนายยอดเพชรนะ
มาตอนเช้าก็ไปบอกพ่อเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็คือนายยอดเพชรเนี่ยนะฮะ
ก็บอกกับลูกบอกโอ้โหไม่ได้หรอกลูกคิดมากไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นจนได้นะครับ
เธอบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามคดีให้ด้วย อยากให้ความเป็นธรรมกับสามีเธอด้วย
ขอให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว นี่นะฮะวันนี้ก็รับศพมาแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับน้องชายของผู้ตายบอกว่าเย็นวันเกิดเหตุนะครับ
พี่ชายมาหาที่บ้านมายืมเงินบอกจะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวกันขวดหนึ่งก่อนที่พี่ชายจะกลับบ้าน
สี่ทุ่มก็รู้ข่าวว่าพี่ชายถูกยิงเสียชีวิต
ตอนที่เจอกันพี่ชายมีท่าทีเคร่งเครียด
เล่าให้ฟังบอกนี่มีปัญหากับเพื่อนบ้านอยู่นะเรื่องสุนัข
คือหมาของบ้านพี่ชายเนี่ยไปกัดหมาของเพื่อนบ้าน
แล้วก็ตอนที่ไปกัดหมาบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยยังพลาดไปกัดโดนแขนเพื่อนบ้านด้วย
ตอนนั้นเพื่อนบ้านเอาปืนมายิงหมา ชักปืนยิงใส่สองนัด
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุถึงขั้นมาเอาชีวิตกันแบบนี้นะ
ก็บอกว่าก็มันมีเรื่อง
มีเรื่องกับคนข้างบ้านอยู่ว่างประมาณสองร้อยสิบเมตร
บ้านหลังนั้นก็มีอยู่หลังเดียวตรงกันข้าม
บอกว่าเนี่ยก็มีเรื่องอยู่กับ จ่าชู้จ่าชู้
มีเรื่องกับจ่าชู้เขา บอกแกตาบอกตามันเลย ไม่ได้
ไอ้บางอย่างช่วยกระตาก็บอกมีเรื่องใจสู้
เขาบอกมาอีกหนึ่งว่าเนี่ยเหลืองมาไปก็
วันนี้จ่าชวนจากปืนยิงมาสองนัด
ครับ จากยิงต่อหน้าถึงกับปีพายตกใจนะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นายทรงศักดิ์หรือว่านายกหนึ่งนะฮะนายกอบตปากนคร
ถูกออกหมายจับล่าสุดวันนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
โดยขอปฏิเสธข้อหาทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ใช้หลักทรัพย์เป็นวงเงินสองแสนบาทประกันตัวไป
ตำรวจก็ให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ขึ้นรถตู้คันสีแดงเนี่ยฮะออกไปด้านหลังโรงพักนะฮะ
คือผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายกหนึ่งนะฮะ ห่างจากจุด
เกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตรอะ บ้านของเขากับบ้านที่ นายยอดรักเขาอยู่
แล้วก็จุดที่เจอเขาบาดเจ็บอยู่เนี่ยนะฮะก็อยากจะไปถามความ
จริงนั่นแหละว่าเออตกลงแล้วยังไงคือคือไปทำร้ายเขาหรือเปล่า
หรือว่าจังหวะไปเจอแล้วก็ช่วยพาส่งโรงพยาบาลแต่ญาติเขา
ติดใจว่าพาส่งโรงพยาบาลแล้วทำไมไม่แบบอยู่ให้การหรือว่า
พบเจ้าหน้าที่อะไรยังไงก่อน ไปที่บ้านก็ไม่เจอนะฮะ สุดท้าย
ก็เลยโทรไปหานะฮะ มีเบอร์โทรเลยได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
นะครับ คือนายกหนึ่งเนี่ย ให้ข้อมูลกับเราทางโทรศัพท์นะครับบอก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ทำร้ายนายยอดรักจริงๆ นะ
มันเป็นเรื่องของการไปอยู่ผิดที่ ตอนนั้นไปเจอเนี่ย ก็เห็น
เขาเจ็บแล้วก็จะช่วยเหลือเขาพาเขาส่งโรงพยาบาล จนลืม
ไปว่าตอนนั้นรถก็เป็นรถกระบะส่วนตัวของเขานะแล้วก็ไม่
มีการรู้จักส่วนตัวอะไรกับทางผู้ตาย มันก็เลยทำให้
เกิดความเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายนายยอดรักแล้วก็พาไป
พยาบาล ซึ่งอยากแสดงความเสียใจ
ยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย ส่วนตัวก็อยากไปร่วมงานศพแต่เกรงว่าทางฝั่งครอบครัวผู้

ใจ เขาก็คงจะทราบดีว่าผมพยายามตะโกนบอกว่าให้พาคนเจ็บขึ้นรถไปโรงพยาบาล ใช่ใช่เขาเล่าให้หนูฟังเหมือนกันผมก็ผมก็ นี่ผมก็ถ้าพูดตรง
มันก็เหมือนกับอยู่จังหวะช่วงเวลาที่มัน มันไม่สมควรนิดนึง
แต่ก็เอาเป็นว่าขอความกรุณาหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อให้ให้มัน
มันยุติธรรมสำหรับทางผู้ที่เขาสูญเสียด้วยแล้วก็ทางผม
เองด้วยซึ่งตอนนี้มันก็ก็ต้องเข้าใจว่ากระแสก็ออกมาค่อนข้างจะเป็น

อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงทางฝั่งของนายทรงศักดิ์นะฮะ เดี๋ยว
ต้องให้ตำรวจเนี่ยเขาไล่หลักฐานกันต่อไป คือถ้ามีกล้อง
หน้ารถกล้องหลังรถอันนี้จบเลยนะใช่ไหม ใช่มันก็จะรู้ว่า
เกิดอะไรขึ้น บ้างคืน วันนั้นขับรถมาแล้วมาเจอแบบไหนอะไรยังไง
เจอนายยอดรักเขาแบบนอนฟุบจมกองเลือดอยู่เลยจอดรถช่วย
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะชัดเจน แต่ทางนายทรงศักดิ์เขา อืมค่ะ
ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชมครับเราลงพื้น
ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยวันนี้บ้านของผู้ตายก็ปิดเงียบ
นะฮะ มีสุนัขเฝ้าบ้านอยู่ตัวหนึ่ง คือได้ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ไอ้เรื่องที่ว่าสุนัข ของนายยอดรักมากัดสุนัขบ้านเขา
โอ้มันสองสามเดือนแล้ว ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันนะ เพราะ
ปกติแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง
ที่ว่าจะนำไปสู่สาเหตุของการแบบ มาทำร้ายกันยิงกันจนแบบตาย

เดี๋ยวรอดูตำรวจเขาขยายผลต่อไปกันแล้วกันนะครับ